ต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้หลายคนก็พูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
สำหรับในโลกโซเชียลคือมีสาวประเภทสองคนนึงเนี่ย
เขาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คว่าเธอถูกตำรวจ
ล่อลวงเข้าไปในโรงแรมแล้วก็พยายามจะขืนใจค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้แหม่ตามสิคะ
แค่ได้ยินว่าตำรวจทำแบบนี้คนก็ตามกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มีภาพคนใส่เครื่องแบบอยู่ในห้องคล้ายโรงแรมเนี่ยนะครับ
ใช่นี่แหละคือโพสต์ที่เธอที่เป็นสาวประเภทสองโพสต์เอาไว้
เขียนบอกว่าทุกวันนี้ไว้ใจใครได้บ้าง
แม้แต่ตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
เพราะหลังจากที่เธอกลับจากไปเที่ยววินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี
บังเอิญไปเจอตำรวจนายหนึ่งเข้ามาถามแล้วก็บอกว่าจะไปส่ง
ก็เห็นว่าเป็นตำรวจก็เลยยอมให้ไปส่ง
ปรากฏว่าตำรวจนายนี้กลับพาเลี้ยวเข้าโรงแรมและบังคับให้เข้าห้อง
พอเข้าไปในห้องก็ทำพูดดีแต่สักพักก็ขืนใจค่ะ
เธอบอกว่าเธอดิ้นขัดขืนจนตำรวจนายนี้พูดออกมาว่า
ไม่อยากได้เงินเหรอแล้วก็ควักเงินออกมาเก้าสิบบาทคุณ
เธอบอกว่าเธอปฏิเสธแต่ตำรวจก็ยังพยายามจะขืนใจต่อ
เธอก็ดิ้นสู้จนตำรวจรำคาญจึงไล่ให้เธอกลับ
เธอก็รีบวิ่งหนีออกจากโรงแรมค่ะ
เธอติดแฮชแท็กโพสต์นี้ไว้ด้วยว่า
ตำรวจแห่งหนึ่งที่กอทมและมีข้อความลงท้ายบอกว่า
บางคนบอกสมยอมไปเองหรือเปล่า
คิดบ้างนะแก่จนป่านนั้นแล้วจะให้มีอารมณ์เหรอ
นี่คือโพสต์ทั้งหมดที่เป็นตัวต้นเรื่อง

พันตำรวจเอกวราวัฒน์ธรรมธรรมสโรธผู้กำกับการโรงพักราชบูรณะค่ะ โดยบอกว่าผู้เสียหายคนนี้เนี่ยมาแจ้งความเอาไว้ข้อหากระทำอนาจารก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดของโรงแรมที่เกิดเหตุ
ภายในซอยสุขสวรรค์สิบเก้าเขตราชบูรณะ
คำให้การของพยานที่เล่าบอกว่า
ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์มา
พาผู้เสียหายซ้อนท้ายไปที่โรงแรม
ไม่ได้มีท่าทีในการฉุดกระชากผู้เสียหายแต่อย่างใด

รับด้วยว่าผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนั้นก็คือ
สายตรวจนายหนึ่งของสนราชบุรณะนี่แหละ
ยศเป็นดาบตำรวจอายุห้าสิบสองปี

ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยต่อไปนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะสองทุ่มที่ผ่านมา
น้องมิ้งสาวประเภทสองผู้เสียหาย
แล้วก็เป็นผู้โพสต์ข้อความต้นเรื่องเนี่ย
ก็เดินทางมาถอนแจ้งความและไกล่เกลี่ย
ดาบตำรวจสนราชบุรณะคู่กรณีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยน้องมิ้งบอกว่าหลังจากที่ได้เข้ามาแจ้งความ
เพื่อดำเนินคดีกับตำรวจคู่กรณีข้อหาอาณาจารย์เนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนก็ไปสอบถามทางพนักงานโรงแรม

ซึ่งพนักงานโรงแรมเขาให้การบอกว่า
มิ้งเองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีเหมือนคนกำลังจะถูกข่มขืนนะ
ซึ่งหากตัวเองต่อสู้คดีต่อไปน้องมิ้งบอกว่า
เลยตัดสินใจมาถอนแจ้งความดีกว่า

ทางตำรวจเขาก็ได้เรียกเข้ามาสอบสวนนะคะ
ทางคู่กรณีแล้วก็ทางผู้เสียหาย
ค่ะทางเราเราเขาก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ทางคู่กรณีก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหา ค่ะ
แล้วทางเราก็ไม่ยอมความเหมือนกัน
ก็ เจรจากันไปสักพักหนึ่งค่ะ

คิดว่าอ่าเขาทางเขาก็ได้พูดว่าอ่า

หลักฐานที่มีจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือ
มันมันเป็นพยานให้กับฝั่งนู้นมากกว่าค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปสู้ในชั้นศาลเนี่ย
ทางเราก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะไปสู้กับเขาได้
เพราะฉะนั้นทางเราก็เสี่ยงที่จะแพ้
ก็เลยตัดสินใจว่าเจรจายกยกเลิกแจ้งความไปค่ะ

ทางเขาก็ได้พูดว่า อืมนะครับ
ก็ตกลงว่ายังไง ยอมความกัน
เอาเป็นว่าถ้าไกลเกลี่ยกันได้ก็
ก็อาจจะดีต่อทั้งสองฝ่ายละกัน
เพราะเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเนาะ